เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะครับ

ลูกหลานต้องดูแลกันดีนะครับ

เบรกทันฮะแล้วเด็กก็เหมือนกับไม่รู้จะทำยังไง

วิ่งย้อนไปทีนึงแล้วก็วิ่งต่อไปข้างหน้าอีกที

นี่ฮะขับรถตามกระบะคันสีขาวคันนี้มานี่นี่
เขาเบรกเลยแต่เด็กก็เหมือนกับจะเข้าข้างทางไปแล้วนะ

วิ่งข้ามไปนู่นนะฮะเขาก็ขับรถตามไปเรื่อยนะครับ
เดี๋ยวปล่อยภาพไปเลยนะฮะเพราะว่ารถคันนี้เขาขับตามไปนะ
คือนี่พอน้องน้องเลี้ยวไปแต่น้องวิ่งออกมาอีก

น้องเลยไปต่อนี่นะฮะ รถเขาก็ค่อย
แม่มีภาพตอนที่รถเขาค่อยขับตามไปไหมครับ
ก่อนที่น้องเขาจะวิ่งเข้าซ้ายมือตรงทางโค้งข้างหน้าต้นไม้ต้นสูงสูงนู่นน่ะ
คือน้องเขาวิ่งกลับบ้านค่ะ

หรือบ้านอาจจะอยู่หลังนี้แต่ตรงนั้นคือบ้านญาติหรือยังไง
อ้าวเนี่ยครับคนที่ขับรถบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสายเมื่อวานนี้นะครับ
คุณยุทธการคันทชมพูนะครับ
รถของเขาบันทึกภาพเหตุการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้นะ

ในหมู่บ้านด้านหลังอำเภอประจันตคามนะฮะ

ลึกเข้าไปในซอยสักร้อยสองร้อยเมตรเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ตรงนี้
เขาบอกว่าเขาโอ้โหโชคดีมากที่เขาขับไม่เร็ว
ใช่ตามภาพก็จะเห็นว่าขับช้า

แล้วหนูน้อยคนนี้ก็วิ่งไปนู่นนู่น
คุณยุทธการก็ค่อยชะลอขับไปนะฮะ
เพื่อจะให้แน่ใจว่าเด็กเนี่ย เขาไปทางไหนแล้ว
เห็นไหมเสื้อเขียวเนี่ยวิ่งซุบ
นี่ เข้าใต้ต้นไม้เงาจะมืดหน่อย ค่ะ
แต่คุณยุทธการบอกว่าพอขับรถผ่านเด็กเนี่ยเหมือนเด็กยกมือไหว้ทีหนึ่ง

คลิปนี้ก็เลยเอามาลงเอาไว้เพื่อจะเตือนกันนะฮะ
ฝากเตือนไปยังพ่อแม่ผู้ปกครอง
ว่าเด็กลูกหลานเนี่ยยังไงระมัดระวังกันให้ดี นะคะ
ถ้าขับมาเร็วนี่ไม่รู้จะยังไงนี่ยังดีที่ขับมาช้าพอสมควร นะ ใช่ครับ